คุณผู้ชมคะมาพูดถึงเรื่องของการทำดีอิ่มบุญอิ่มใจกันบ้าง
กำลังจะพูดถึงการกินเจหรือว่าเทศกาลถือศีลกินผักนั่นเองค่ะ
สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะเก้าตุลาคม
ทีนี้เราก็ต้องไปดูที่ย่านชัยหน้าทาวน์เมืองไทย

ที่นี่เนี่ยปีนี้เขาก็มีไฮไลท์
ใครรอดูรอชม
ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมอยู่
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เป็นอาหารเมนูมงคลเจ
ก็คือผัดหมี่รวมมิตรมังกร
ปีนี้ค่ะจะเป็นเมนูที่จะจัดทำขึ้น
วันอังคาร เก้า ตุลาคม
ซึ่งเป็นวันแรกของเทศกาลกินเจด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นพิธีเปิดงานประเพณีงานเจเยาวราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
เมนูนี้เนี่ยจะแจกจ่ายให้กับผู้ที่ไปร่วมงานได้ชิมกันทั้งหมด หนึ่งพัน จานนะคะ

แล้วก็งานปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด
เบิกบุญฟ้าใหม่เถลิงถวันราชมงคล
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
นอกจากนี้เนี่ยนะคะก็ยังเป็นการดำรงไว้ซึ่งประเพณีถือศีลกินเจเยาวราช
มีพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเป็นประเพณีอันยิ่งใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงประธานจัดงานกันหน่อยนะคะ
ตอนเย็นของทุกวันนะฮะเก้าวันถึงสิบวันเต็มเรามีการสวด
สวดอวยพรขอพรจากเจ้าแม่กวนอิ่ม
มีการเปิดมนต์เปิดมนต์ตั้งแต่ชิลอีก
แล้วก็มีการปิดมนต์นะฮะมนต์อันนี้จะทำให้ทำพวกเราเนี่ยเจริญเจริญเติบโต
เจริญงอกงามทางด้านจิตใจนะฮะแล้วก็มีการเวียนทูบทุกคืน
ตลอดตลอดแนวเส้นเส้นทางตั้งแต่ถนน
หัวถนนเยาวราชถึงสี่แยกเฉลิมบุรี
เรามีร้านจำหน่ายอาหารอาหารเจของคนในพื้นที่
และคนเจ้าที่มีชื่อเสียงมาขายตลอดงานเลย
ซึ่งประเพณีงานเจเยาวราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ จะจัดขึ้น แปด ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม
ทั้งหมดสิบวันสิบคืนบริเวณที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบ
ชนมพันศาเยาวราช
ก็คาดการณ์ค่ะว่างานประเพณีงานเจเยาวราชปีนี้เนี่ย
จะมีนักท่องเที่ยวมาจับจ่ายมาใช้สอยในกรุงเทพมหานคร
โดยเฉพาะย่านที่เป็นย่านคนจีนย่านเยาวราช

นอกจากนี้ก็เชื่อด้วยว่าผลกระทบจากเหตุการณ์ต่างๆก่อนหน้านี้คุณ
ที่มันเป็นข่าวมาเยอะๆเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวจีนลดลง
หรือถ้าเกิดว่าส่งผลกระทบจริงจะเป็นแค่ผลกระทบระยะสั้นเท่านั้นเอง
นี่แหละค่ะก็เป็นบรรยากาศเรานำมาบอกต่อมาบอกเล่ากัน
ก่อนที่จะถึงเทศกาลกินเจในช่วงสัปดาห์หน้า
ตอนนี้หลายคนก็อาจจะเตรียมล้างท้องไว้ก่อนแล้วล่ะนะฮะแล้วก็
เพื่อที่จะเข้าสู่งานบุญใหญ่งานนี้นะครับ ใช่ค่ะครับผม